สปสชเขาจะมีเรื่องของการเยียวยาให้กับกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
แล้วเกิดอาการข้างเคียงหรือพูดง่ายคือแพ้วัคซีนเนี่ยค่ะ
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
บอกว่าได้มีการประชุมกันแล้วมีมติเห็นชอบปรับหลักเกณฑ์และแนวทาง
ในการบริการในเรื่องของโควิด สิบเก้า อะนะคะ ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ สาม ด้านด้วยกัน
คือจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
ถ้าเสียชีวิตหรือทุกพลภาพถาวรไม่เกินสี่แสนบาทนะคะ
เสียชีวิตเสียอวัยวะพิการไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
บาดเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกินหนึ่งแสนบาท
สปสชจะแต่งตั้งกลไกเพื่อให้สามารถจ่ายเงินได้ภายในห้าวันเลยค่ะ

อกจากนี้ค่ะเห็นชอบหลักเกณฑ์ค่าบริการสาธารณสุขสำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็คือการเพิ่มเติมการจ่ายสำหรับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เก้า อัตราครั้งละ ยี่สิบ บาท
แล้วก็เตรียมหลักเกณฑ์แนวทางการจ่าย
รองรับกรณีกระทรวงสาธารณสุข
ประกาศมาตรฐานบริการดูแลผู้ป่วยกรณีเข้าเกณฑ์การแยกกักตัวที่บ้าน
รวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการพักรักษา
ที่พักอาศัยภายใต้การดูแลของหน่วยบริการ
จะจ่ายชดเชยเพิ่มเติมค่ะ
ไม่เกินวันละ หนึ่งพัน บาท

นี่นะคะก็จะมีของจำเป็นสามอย่างที่มอบให้กับทางการแพทย์ด้วยนะคะครับ
ก็เรื่องของเครื่องวัดความดันประหลอดวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนนะคะ